แต่ลุ้นลุ้นว่าใครจะโชคดี

อยากให้เช้าบางทีก็คึกคักบ้างวันศุกร์เราอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
เออยืนเต้น แบบเต้นแอโรบิกไปด้วยได้ไหม?
เต้นไปอ่านไป คุณ ทำได้คุณทั้ง ร้องทั้งเต้นทำได้ ไม่ ได้หรอกไม่ได้

มาดูบรรยากาศความดีใจกันหน่อยนะคะ

ในการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรวบรวมมาให้ดูกัน
ที่เราบอกว่าเรานั่งไม่ติดเพราะเราจะดีใจกับพี่เขานี่แหละครับ
ไปดูกันหน่อย ท่านแรกนะคะอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งท่านคุณป้าท่านเมื่อกี้อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ
อายุหกสิบเอ็ดปีนะคะดูบรรยากาศกันก่อนนะคะ
โอ้โหดีใจจังเลยดีใจกับเขาด้วยนะ
ไม่ได้เงินกับเขาหรอกนะแต่ขอเป็นส่วนหนึ่งในความดีใจ
ดูภาพการรวมตัวแล้วเหมือน happy birthday ยังไงก็ไม่รู้นะ
ญาติพี่น้องกว่า สามสิบ คนค่ะมาแสดงความยินดีกับนางติ้มวังคีรี
อายุหกสิบเอ็ดปีอยู่หมู่ที่สี่ค่ะตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปเลยหน่อหกล้านบาทนะคะ
ซึ่งป้าติ้มบอกว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาไปงานศพเพื่อนบ้าน
มีแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่ขอซื้อเลขท้ายสิบหกจำนวนสองคู่
แต่ว่า คือดูคือไม่ได้ดูเลขอื่นอยากได้แค่หนึ่งหกนี่แหละ
ก็ซื้ออยากจะได้สองใบแต่คนขายบอกว่ามีใบเดียวนะคะ
ก็เลยซื้อไว้ไม่คิดว่าจะโชคดีแบบนี้

นั่นสินึกถึงสภาพบางคนที่เขาเล่นในชีวิตเลย
เล่นแบบตามไม่ถูกนี่แหละดวงคนนะคะ
ติ้มบอกว่าดีใจจนพูดไม่ออกในชีวิตไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลย
นี่เป็นครั้งแรกส่วนเงินที่ได้แบ่งให้ลูกสามคน
เป็นทุนการศึกษาให้หลานแบ่งทำบุญ

และรักษาโรคที่เป็นอยู่ก็คือโรคหัวใจนะคะ
ป้าติ้มเล่าต่อว่าตัวเองนั้นเป็นญาติกับนายวัญชัย
และนางโยภกาจันทกลสองสามีภรรยา

ได้เงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาทเมื่องวดที่ผ่านมา

มีบ้านอยู่ตรงข้ามกันด้วย

ให้แผ่รังสีความเฮงมาให้หน่อย

ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
สารเจ้าพ่อกวนอูซอยกิโลสี่บ้านไร่
บ้านไร่หลักขวัญตำบลสะแก้วอำเภอเมืองกำแพงเพชร
มีผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลข้างเคียง
แล้วก็เลขท้ายสามตัวแล้วก็สองตัวด้วย
รับเงินกว่า หก ล้านบาทเพราะว่าถูกเยอะเหลือเกินนะคะ

คนนั้นผู้โชคดีท่านนั้นคือ
คุณดำรงและนางวลัยพรวัฒนสิริ

ก็ถูกหลายใบ รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัว อ๋อซื้อหลายใบ

สำหรับลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลได้มาจากการประมูลส้มจานสุดท้ายนะคะ
จากงานกินเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิด
ของสารเจ้าพ่อกวนอูที่จัดเป็นประจำทุกปี
โดยได้จัดงานคืนวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง

ใช่ค่ะโดยเงินที่จัดเอาไปสมทบทุนเข้าสารเจ้า
เพื่อที่จะบูรณาปรับปรุงซ่อมแซมศาล
รับโชคกันไปเลยข้ามคืนนะคะ
อีกหนึ่งท่านที่ภาคอีสาน

คุณพิกุลตันรนา เราต้องบอกยินดีกันให้พอสิ

ท่านนี้นะคะคุณพี่กุลอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองย่าลาด

โชว์ลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านเหมือนกัน

คุณวิกุลบอกว่ามีอาชีพรับจ้างซักรีด

และอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรือว่าอพรนะคะ
ส่วนสามีและลูกสาวเป็นอาสาสมัครทหารพรานค่ะ
เป็นสังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบ

คุณพิกุลบอกว่าชอบเลขแปดหนึ่งหกมานานแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่จึงหยิบเลขเดิมนี่แหละที่ตัวเองชอบ

เจ็ดสามแปดหนึ่งหก โอ้โหถูกไปเต็มรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ฟังเสียงคนโชคดีกันหน่อยค่ะ อืม ใช้หนี้ใช้สินให้ลูกไอ้นี่แหละเพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินหลายก็ประมาณเกือบสามล้านแล้วนี่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็สิไปรักษาพ่อตาเพิ่น ตาเพิ่นเป็นต้อเนื้อเพิ่นเป็นหลอกแล้วก็มองบ่เห็น

เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเงินไปใช้หนี้ใช้สิน
แปลว่าใช้หนี้ใช้สิน
แล้วก็เอาไปรักษาคุณพ่อด้วยนะคะ

หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่งคุณพิกุลได้แจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะที่สนสพกันทรลักษณ์
แล้วก็จะเดินทางไปรับเงินต่อไป

อยากมีฟิลลิ่งนี้บ้าง
อยากมีความรู้สึกแบบที่เขามีบ้างนะฮะ